คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ
เป็นนักเรียนอาชีวะเขาเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วทีนี้มีเพื่อนเก่ามาที่บ้านมามั่วสุมยาเสพติดกันยังไม่พอ
ยังจีบแฟนสาวของเจ้าของบ้านด้วย
เขาก็เลยโมโหค่ะโทรเรียกเพื่อนมา
สุดท้ายเหตุการณ์นี้เนี่ยมีการแทงกันจนทำให้มีคนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะคะ
โดยตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชก็ได้รับแจ้งเหตุค่ะ
ว่ามีเหตุแทงกันตายหนึ่งศพได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย
จุดที่เกิดเหตุคือหมู่บ้านปามสวีทโฮมห้า
ที่ตำบลปากภูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงไปตรวจสอบ
แล้วก็เข้าไปในห้องโถงหน้าบ้าน

แล้วก็พบศพของนายนัทธพงศ์สุขสุวรรณหรือว่าโดนัทอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
สภาพศพนี้ก็คือมีบาดแผลถูกแทงถึงหกแผลค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ค้นตัวผู้ตาย
ปรากฏว่าเจอยาบ้าในกระเป๋ากางเกงสิบเอ็ดเมตร

อกจากนี้แล้วก็ยังพบผู้บาดเจ็บ
ที่ถูกแทงได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสองราย
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชก่อนหน้านี้
ทีนี้แพทย์ก็ต้องเร่งช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บทั้งสองคนอย่างเต็มที่นะคะ

เป็นนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่ง
คือนายยศพลเที่ยงพึงธรรม
จากการสอบปากคำนะคะก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายยศพลพร้อมด้วยแฟนสาววัยสิบแปดปี

มีเพื่อนคือนายนัทธพงศ์ผู้ตาย

ไม่ได้ขออะไรถือวิสาสะเข้ามาเลย

ยังมีการมั่วสุมเสพยาเสพติดแล้วก็จีบแฟนสาวของนายยศพล
โอ้โหอย่างนี้ถือว่ามาหยามกันในบ้านเลยนะครับ

สองเข้ามายังมาเสพยาและสามยังจีบแฟนอีก
ทีนี้นายยศพลก็เลยห้ามนะ
ห้ามแต่ว่าทางด้านพวกสามคนนั้นไม่ฟังไม่ยอมออกจากบ้านด้วย
นายยศพลก็โมโหค่ะโทรศัพท์ไปชวนเพื่อนอีกคนนึง
ให้เดินทางมาที่บ้านแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
รุมใช้มีดแทงนายนัทพลจนตาย
ส่วนเพื่อนอีกสองคนก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุ เพื่อนอีกคนนึงที่แทงเขาก็หลบหนีไป
ส่วนเจ้าของบ้านคนที่ร่วมแทงด้วยคือนายยศพล

เรื่องนี้พลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เปิดเผยนะคะไปตรวจสอบประวัติของผู้เสียชีวิต

รวมถึงมีพฤติกรรมที่ไม่เรียบร้อยในหมู่บ้าน
มาถูกเจ้าของบ้านหลังนี้แทงตาย
คดีนี้ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร
ที่เหลือเจ้าหน้าที่ก็จะไปตามตัวผู้ต้องหา

แต่อีกคนนึงที่ก่อเหตุหลบหนีไป

แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ ครับ